ส่วนนักท่องเที่ยวที่ไปเขาใหญ่กันนะคะ
เมื่อวานนี้ที่ใครไปส่งท้ายปีเก่าที่เขาใหญ่
ก็จะมีคนมารอต้อนรับปีใหม่ด้วย
ส่งท้ายปีกันแบบใหญ่เบิ้มไปเลย

ออกมาเดินอวดโฉมนี่

อยากออกมาต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ
ช้างป่าเพศผู้อายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีที่ชื่อพี่ด้วนหรือว่าเจ้าด้วนเนี่ยนะ
ออกมาเดินหากินอยู่บนถนนสายเขาใหญ่ปากช่อง
ที่หลักกิโลเมตรที่ สามสิบสาม พื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
รถนักท่องเที่ยวเนี่ยติดเป็นระยะทางยาวเลยนะคะ
เมื่อวานเขากลับมาแล้วค่ะเดินอวดชมเป็นครั้งแรกในช่วงวันส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่ให้นี่คุณเขาสวยมากเลยนะดูสิอืม
คุณเห็นงามไหมแล้วก็รูปทรงร่างเขาอะแต่คุณลองนึกสภาพถ้าคุณเป็นรถคันนี้
คุณจะรู้สึกยังไง เขาเดินตามอยู่ กลัวสิ เออ
ค่อยเดินตามอย่างช้าช้าเจ้าหน้าที่ก็ต้องเรียกพี่ด้วนบอกพี่ด้วน
ไปเดินตามรถกระบะไป ไปตามเส้นทางของเราเนาะ
เข้าป่าของเรากันไปเนอะแล้วก็จัดการจราจรให้รถยนต์นักท่องเที่ยวเนี่ย
ขึ้นลงได้ตามปกตินะคะพี่ด้วนก็เดินตามแบบไม่วอแวร์ไม่หงุดหงิด
ไม่อะไรเลยนะเดินตามอย่างอารมณ์ดีน่ะเปลี่ยนเลนด้วยจ้ะ
เมื่อกี้อยู่เลนซ้ายตอนนี้เปลี่ยนเลนเบนไปขวาแล้วนะคะ
นักท่องเที่ยวเขาก็ได้เห็นพี่ด้วนในระยะใกล้หลายคนเลย
จากพี่คนนี้ไปดูอีกพี่นึง
เฮียใหญ่มาก อาเฮียไปอยู่ที่หน้ารถเขาได้ยังไงตัวใหญ่แล้วก็แบบใหญ่
คือภาพแรกที่ออกมาไอเฮียนอนหงายท้องด้วยนะในใจคิดแล้วว่าตายหรือยัง
จราเข้หรือเปล่าก็ไม่รู้เอาไปดูหน่อยครับ
ละหมานกันทั้งหมู่บ้านแล้วครับคุณผู้ชม

หัวไม่ได้อะ หางเขามีพลังมากเนอะ คุณได้ยินเสียงดังตับเวลาเขาตีอะ

วางเงินกับคุณดีกว่าครับคุณผู้ชมที่นี้พาไป